อีกคืนนึง ทีนี้ได้ยินเสียง เพี้ยเหมือนคน ตบที่หน้าขาตัวเอง จากหลังร้านตอนประมาณตีสาม ก็เลยเปิดประตูห้องออกมา เขาเห็น ผู้ชายคนหนึ่ง ครับ อืม
ครับแก้มตอบตอบหน้าดำดำแต่ตาสีขาวเลยนะ

วันทามารีอาวันทามารีอา
หรือว่าผีเนี่ยจะไม่ใช่คริสต์

นะโมตะสะนะโมตะสะ
ผู้หญิงคนนี้มากระซิบติดหูเลย
นะโมตัดสะสิ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ว่าท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราว
หลอนโสดประสาทในค่ำคืนวันนี้
คนคนนี้มีวิธีการเล่าที่เป็นเอกลักษณ์นิ่ม

และในค่ำคืนวันนี้ก็เช่นเดียวกัน

ไปพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใช้ชื่อเรื่องว่าบ้านเช่า

เรามาติดตามฟังเรื่องราวเขย่าขวัญจากนักเล่าท่านนี้กันเลยครับ

เราจะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์

ทีนี้เนี่ยต้องถามคุณกรเหมือนกับทุกคนที่มาร่วมรายการกับผม

เชื่อเรื่องผีผมมีให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณกรเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มกราฟเลยว่าโลกนี้มีผี จากประสบการณ์ที่เคยเจอ แน่นอน
จากประสบการณ์ของตัวเองด้วย ของลูกของตัวเองด้วยเหมือนกัน

คือขออนุญาตเมาส์นิดหนึ่งแอบเมาส์นิดเดียวคุณผู้ชม
คือก่อนหน้าที่เราจะมานั่งถ่ายรายการตรงนี้
คุณกรเขาเอาคลิปวีดีโอหนึ่งให้ดูขออนุญาตเล่า

เป็นคลิปวิดีโอที่ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว
เป็นลูกสาวตัวน้อยอายุ สี่ขวบ

เกือบเกือบสี่ขวบใช่ครับ ไปทำบุญที่วัดนะครับ
แล้วก็ขากลับมันเหมือนจะไม่มีอะไร
ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยเดินผ่านเมน
แล้วน้องอยู่ก็หยุดที่หน้าเมน

แล้วก็บอกว่าสงสาร

สงสารคนนั้นที่อยู่บนเมน
คุณกรก็พยายามจะถามน้องว่า
หนูเห็นอะไรหนูรู้เหรอว่าที่นี่คืออะไร
น้องไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่น้องชี้อยู่ตรงนี้มันคือมันคือเมน

น้องบอกว่าเห็นเป็นเด็กผู้ชาย

แล้วก็น้องเนี่ยพยายามจะวิ่งขึ้นไปบนเมน
เพื่อที่จะไปไปช่วยด้วยความที่น้องเป็นเด็กอะ

เขาน่าจะเห็นอะไรที่มันต้องน่ากลัว

ก็จูงปกติอยู่แล้วออกมาจากการทำสังฆทาน
จู่ก็กระชากมือเราเลย

ตกใจเราต้องวิ่งตามทั้งภรรยาทั้งพี่ชายเขาวิ่งตาม
แล้วเขาก็พูดว่าหนูสงสารเขาหนูจะไปช่วยเขา
สงสารเขามากเลยนะครับแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปที่เมน
เราพยายามดึงกระชากเท่าไหร่ก็ไม่ยอมจะขึ้นไปให้ได้

คือจังหวะนั้นเนี่ยคือถึงแม้เราตกใจแต่เราก็หยิบกล้องมือถือเนี่ย
มาถ่ายบันทึกไว้ก่อนเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกนะครับ
ภรรยาก็บอกว่าเออหนูเห็นใครลูกหนูเห็นเขาเขายืนอยู่เขายืนอยู่
แต่เขาไม่เห็นหนูเขาไม่มองหนูนะ
แล้วเขาก็หันหลังกลับไปเดินเข้าไปในปล่องเผาศพครับ
เขาบอกว่าบนนั้นบนนั้นที่เขาชี้ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นปล่อง เป็นปล่อง

ภรรยาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำความสะอาดเลย
ตรงนั้นมันสกปรกมากเลยคือเมนสกปรกมากเลยนะครับ

แล้วยังไม่ยอมคือลูกสาวก็พยายามจะ
ขึ้นบันไดเมนเข้าไปในคลิปอะครับ
ก็พยายามกระชากไว้แล้วเราก็สัมภาษณ์ลูก

สัมภาษณ์ลูกว่าเห็นอะไรเห็นอะไรเขาก็บอกหนูเห็นเขาหนูเห็นเขาหนูสงสารเขามากเลย
เราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราต่างคนต่างอยู่หนูกลับเถอะหนูกลับเถอะนะครับ
สุดท้ายครับเขาก็ไม่ยอมกลับนะเราก็พยายามดึงเขาในคลิปครับ
เราพยายามดึงเขาพยายามดึงเขาสุดท้ายเขาก็ยังสะบัดมือจะวิ่งขึ้นไปจนได้
ท้ายที่สุดนะครับตอนที่ตอนนั้นเราไม่บันทึกกล้องแล้วนะฮะเราก็ต้องเก็บกล้องแล้วเราถึงต้องอุ้มกันนะครับ
ใช้วิธีว่าอุ้มอุ้มคนคนหนึ่งอะแล้วก็วิ่งออกมาจากเมนแล้วก็บอกไม่ต้องตามมานะไม่ต้องตามมา
เรื่องราวเป็นแบบนี้ซึ่งวัดเนี่ยเป็นวัดที่เราก็มักจะมาทำบุญอยู่ประจำอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าน้องเห็นอะไรแต่เห็นคลิปแล้วแปลกดีขออนุญาตไม่ได้เอาคลิปให้ดูเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
ใช่ครับ แล้วเห็นหน้าเห็นตานะครับเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันเพราะว่ามันไปผสมผสานกับความเชื่อของคุณกรณ์
คุณกรเขาเชื่อว่าโลกนี้มีผีร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ทีนี้เนี่ยมาถึงเรื่องที่จะมาเล่าให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
นะครับใช้ชื่อเรื่องว่าตู้เย็นผี ไม่ใช่ผีตู้เย็นนะ ใช่
ตู้เย็นผี ผีตู้เย็นเนี่ยคือจะลงมาหาของกิน คุยคุยเหมือนทีมงานเรา อ่า ใช่ อืม
อันนั้นผีตู้เย็น อันนี้ตู้เย็นผี เป็นประสบการณ์ของใครครับ ครับผม ตู้เย็นผี
เป็นประสบการณ์ของคุณแม่ เรื่องนี้นานแล้วสักย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว นานหรือยังเรื่องนี้
โอเคมาฮะตู้เย็นผี ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้โทรมาเล่าในรายการของพี่แจ็คนะครับ
เรื่องของคนไข้ห้อง วี ไอ พี ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ลูกชาย เจอนะครับที่ผมต้องไปทำบุญอย่างเร่งด่วน
นะครับทีนี้เนี่ยก็มีเรื่องเรื่องของพี่ชายที่พิการผมก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับพี่ชายว่าอยากจะเอามาเล่าในรายการ
พี่ชายบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ร่วมระหว่างตัวพี่ชายกับคุณแม่ เพราะฉะนั้นในส่วนของคุณแม่เนี่ยให้ผมโทรไปหาคุณแม่เอง
เพื่อไปเก็บข้อมูล เพื่อไปเก็บข้อมูลเพิ่มปรากฏว่าแทนที่จะเล่าเรื่องของพี่ชัยเรื่องเดียวกลับกลายไปขยายของบ้านหลังนั้นที่เช่าสองร้อยครับ
กลับกลายเป็นทั้งเรื่องเลยที่เกิดขึ้นแล้วก็เลยโทรไปเล่าในรายการ ทีนี้เนี่ยคุณแม่ก็เราก็ส่งคลิปย้อนหลังไปให้คุณแม่ฟัง อืม
แม่ก็ฟังเสร็จปุ๊บก็โทรศัพท์มาหาผมบอกว่าแม่ได้ฟังแล้วนะลูก
แต่เรื่องที่หนูโทรไปเล่าอะ ยังเป็นแค่ส่วนเล็กๆของแม่เอง เฮ้ย
แล้วแม่จะโทรมาเล่าให้หนูฟังหนูตั้งใจฟังนะ อ่า
ผมก็โอเคแม่นะครับ ผมก็ฟังเรื่องของแม่เนี่ย ผมเลยรู้เลยว่าแม่ผมเนี่ย
เป็นคนเห็นผี อ่าคนเห็นผีเนี่ยคือเวลาผีปรากฏกายออกมาเนี่ย อืม
เขาจะปรากฏกายออกมาตามสภาพเขาเลยเวลาไหนอย่างไรทั้งกลิ่นเสียงนะ
สัมผัสมาหมดเลยนะครับผมก็เลยถามแม่ว่า เฮ้ยแม่ เห็นผีตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
แม่บอกว่าเห็นผีตอนอายุประมาณได้สักสิบห้าปี นะครับ เนื่องจากว่าแม่ผมเนี่ยเป็น คนชาวริมน้ำ
จังหวัดแห่งหนึ่งนะครับก็จะมีมีกิจกรรมคือชอบว่ายน้ำเล่นกันกับเพื่อน
ครับ นะครับเขาก็จะว่ายน้ำเล่นกันมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่จะมีอยู่กิจกรรมหนึ่งที่เขาชอบมากคือการดำน้ำ
แข่งกันดำน้ำแล้วถ้าเกิดใครโผล่หัวออกมาเนี่ยก็จะไปตีหัวคนนั้น อ่า อืม
ใครโดนตีเสร็จคนนั้นก็ต้องเป็นแบบนี้คือทุกคนเนี่ยประมาณสี่ห้าคนก็จะว่ายน้ำแข็งมากเลยนะครับ
ตรงริมแม่น้ำเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งนะครับก็เล่นกันประมาณประมาณห้าโมงเย็น
เล่นกันไปเรื่อยทีนี้เนี่ยแม่เห็นว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนคนนี้ดำน้ำเก่งจัง
คือดำอยู่ไกลเห็นหัวปุ๊บเนี่ย ก็เลยไหว้ตามไปกะว่าตีหัวเราจะได้แบบให้เขาเป็นอย่างเงี้ย
ก็เลยไปตีหัวเขาเพี้ยโดยปกติแล้วเวลาตีหัวเนี่ยเขาจะต้องโผล่หัวขึ้นมาอายอมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตีไปทีเนี้ยไม่ยอมโผล่หัวขึ้นมา นิ่ง แม่ก็เลยแบบเอ๊ะมันแปลก นอนนิ่งเหรอ อุ้ย
ก็เลยไปตีหัวอีกทีนึงพอตีหัวเสร็จปุ๊บจับหัวเลยนะจับที่ผมอะครับ
แล้วก็ลองดึงดูพอดึงอะนะครับมันไม่ใช่เพื่อนอะมันเป็นศพ เฮ้ย
เออเป็นศพครับพี่เป็นศพก็คือดึงขึ้นมาเนี่ยเป็นศพของผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ตาถลนเลยนะนะครับแล้วก็ลิ้นจุกปากหน้าบวมตัวบวมเงี้ย
แม่ผมเนี่ยคือกรี๊ดอยู่กลางน้ำเนี่ยกรี๊ดลั่นเลยครับตรงริมนะกรี๊ดลั่นเลย
เพื่อนต้องไหว้ตามมาดึงไว้เพราะว่ามันจะจมไง จะจม
ก็มาไหว้ลากลากมาตอนระหว่างลากมาเนี่ยศพเนี่ยมันก็ตามมาด้วยตามมาด้วย
กระเพื่อมน้ำตามมานะครับเขาตกใจกันมากเลยจะไปเรียกผู้ใหญ่
แถวนั้นมาช่วยกันเอาไม้มาเขี่ยศพให้มาติดกับฝั่งก่อน
หลังจากนั้นก็เรียกร่วมกับตันยูเนี่ยมาเก็บกู้ไป
คือเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าแม่ผมเนี่ยเห็นแบบศพเนี่ย
แบบเต็มหน้าเต็มตาแบบนี้นะครับทำให้แกช็อกมากเลย
ระยะประชิดด้วยนะเอามือจับด้วยนะ ประชิดเลย มือจับแล้วดึงอย่างนี้
นึกว่าเพื่อนครับนะครับมันทำให้เหตุการณ์เนี้ย
แม่ช็อกมากทีนี้เนี่ยในคืนนั้นเลย แกหลับอยู่นะครับ
บอกว่ามันมันไม่ได้ดึกมากคือที่บ้านของแม่เนี่ยเป็นบ้าน
ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ติดกับถนนหน้าบ้าน
ได้ยินเสียงใครสักคนหนึ่งร้องไห้ร้องฮือฮืออย่างเงี้ย
แล้วก็นอนฟังอยู่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงแบบใครอะไรอย่างนี้
แต่มันร้องหนักมากกระซิกกระซิก อะไรแบบเนี้ยนะครับจนแกก็สงสัย
ก็เลยชะโงกหน้าไปดู สิ่งที่เห็นก็คือ ผู้หญิงคนนี้
ตาเนี่ยถลนออกมาจากเบ้าเนี่ยลิ้นจุกปากหน้าปิดรูป คนเดียวกันเหรอ?
ใช่ครับตัวบวมน้ำอย่างเงี้ยืนมือเก่งเก่งเนี่ย
ผมสยายอย่างเงี้ยแล้วยืนมองแกจ้องแกเนี่ย เราร้องไห้ ครับ
กรี๊ดลั่นบ้านเลยช็อกนะครับคนในบ้านเนี่ยเปิดไฟกันแบบ
ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ
พี่แจ๊ค ครับ บอกว่าตาฝาดไปเองจำภาพมานะครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับไม่ว่าจะหลังจากนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหน
จะเริ่มเห็นอะไรแปลกๆได้ยินเสียงแปลกๆจนถึงขนาดเห็น
อากงตามสรรเจ้า เห็นแม่ย่าตามต้นไม้ เห็นครับ อืม โอ้โห
พอแกเห็นปุ๊บแกก็รู้สึกว่าน่าจะหาประโยชน์จากการที่เห็นได้ เออ
ด้วยการไปขอเลข นี่คือแม่ของผมผมเลยต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อน
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้นะเดี๋ยวจะเอานี่มาไหว้นะ
นะครับทำให้แกมีเขาเรียกว่ามีโอกาสในการได้เลข
เขาก็ซื้อเลขถูกมาเรื่อยมันจึงเป็นเหตุผลว่า
ทำไมในเรื่องบ้านเช่าสองร้อยที่แม่เจอผีวันแรกเลย

เพราะแกเห็นผีจนชิน ถึงขนาดแกไปต่อต่อรองกับผี จนชิน
ได้ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
คือถ้าให้เลขถูกเดี๋ยวจะให้นู่นให้นั่นให้นี่นะ

ก็ถึงขนาดที่ว่าถึงขนาดที่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงเหตุการณ์
ที่ว่าตู้โทรศัพท์ตามชุมสายโทรศัพท์

เป็นอย่างนั้นเลยไม่ว่าจะเข้าป่าเข้าอะไรอย่างนี้
แกไปหมดทุกทางนะทุกทาง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลัวไหมกลัว
แต่เวลาเจอก็จะต่อรองได้

ทีนี้เนี่ยก็มาถึงเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้
เหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน

ผมเองไม่มีประสบการณ์ในในเรื่องนี้

คุณแม่เนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อว่าป้านิ่มกันแล้วกัน
นิ่มเป็นเพื่อนสนิทขายพลอยกับแม่มาในตลาดพลอยนี่แหละ
คงไปได้ยินไอเดียไอเดียนึงมาบอกว่า
ที่ท่าเรือหนึ่งที่แหลมแหลมหนึ่งในจังหวัดนี้นะครับ
ชาวประมงเนี่ยชาวเรือเนี่ยเวลาเขาขึ้นฝั่งมาครับ
เขารู้สึกว่าเขาอยากจะร้องเพลงอยากจะกินข้าว
อยากจะสังสรรค์แต่มันหาที่ไหนไม่ได้
ถ้ามีร้านอาหารแบบคาราโอเกะเนี่ย อ่า
แกก็คงจะแบบทำเงินได้
นิ่มบอกว่าเอาไหมเดี๋ยวตัวเขาเนี่ยจะออกเงินทั้งหมดเลยนะครับ

แต่ขออย่างเดียวคือแม่เนี่ยไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
แล้วช่วยทำอาหารแล้วก็คอยดูแลเด็กในร้านอะไรแบบนี้
แม่ก็เห็นว่าโอเคก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่ท่าเรือที่นี่นะครับ
ทีนี้เนื่องจากว่าเราเป็นคนในเมืองนะครับ
นิ่มก็เลยตัดสินใจเช่าบ้านอยู่หลังหนึ่ง
สถานที่เนี่ยต้องบอกกันว่ามันเป็นตึกแถว
เป็นตึกแถวชั้นเดียว มันก็จะมีทั้งหมด หก ห้อง
ร้างทุกห้อง ไม่มีคนเช่าสักห้อง
แม่บอกว่าเอาห้องขวาสุดก็คือห้องที่ห้องที่หกเนี่ยมันใหญ่ดี
น่าจะทำกิจการได้เขาก็เข้าไปตบแต่ง
ติดไฟสีแดงสีเขียวครับเป็นไฟกระพริบกระพริบ
กระพริบอ่าเราลองจินตนาการตามมาเป็นอย่างเงี้ย
จะมีโต๊ะมีตู้คาราโอเกะนะครับห้องมันก็จะลึกเข้าไป
หลังจากตู้คาราโอเกะเสร็จก็จะเป็นห้องห้องห้องนอนเป็นห้องพักเด็กเสิร์ฟแล้วกัน ครับ
แล้วก็เป็นห้องน้ำลึกเข้าไปก็จะเป็นครัว

ก็เป็นไปอย่างที่ป้านิ่มคาดการณ์ไว้ทุกอย่างคือขายดี
พอ ชาว เป็น ไปตามที่คาดเลย
ชาวประมงนะครับเวลาเขาขึ้นฝั่งมาเขาเห็นร้านแบบนี้
เขาเข้ามากินมาดื่มเนี่ยนะร้องเพลงเนี่ยเขามีความสุขมาก
ขายดีต้องบอกเลยว่าขายดีมากนะครับ

ทีนี้เนี่ยมันมีคนรู้จักคนหนึ่งก็มาบอกว่า
อยากจะให้แม่กับป้านิ่มเนี่ยไปช่วยไปช่วยแกหน่อย
แกเป็นคนลุงคนหนึ่งไม่ยอมทำมาหากิน
วันกินแต่เหล้าแม่ก็เลยไปไปพบ

สภาพของลุงมีนะครับก็คือเป็นผู้ชายผิวดำผอม

ผมเป็นผมแบบสีขาวเราอย่างนี้แล้วแก้มตอบ

แม่ก็เลยบอกว่างั้นมาช่วยงานแม่ง่ายแล้วกันก็
อาจจะมาเปลี่ยนหลอดไฟบ้างมาตัดหญ้าบ้างทำอะไรเล็กๆน้อยๆ
เพื่อแลกกับเงินพอได้เงินไปก็คือยี่สิบบาท
บ้างสี่สิบบาทบ้างพอให้ไปเสร็จแกก็ไปลงกับเหล้า
คือแกมีชีวิตแบบนี้เลยนะครับคือให้ทำงานอะไรไม่ทำก็คือจะ
ได้เงินมาเมื่อไหร่ก็จะลงกับเหล้าแล้วแกก็ป่วยกระสอบกระแสกระสอบกระแสมาตลอด แก
หาเงินมาได้เอาไปกินแต่เหล้า กินแต่เหล้าหมดเลย ห้องเช่าของแกเนี่ยครับก็คือแกอยู่คนเดียว
อีกห้องนึงเนี่ยก็เป็นคุณยายอยู่
พอผ่านไปไม่นานประมาณสักสองสามเดือน

แม่ก็ไปช่วยจัดงานศพให้

นิ่มแกนึกอยากได้ตู้เย็นขึ้นมา

ต้องบอกก่อนว่าสภาพของห้องเช่าของลุงมีเนี่ยนะครับ

หม้อหุงข้าวกระทะนะครับ
แม้กระทั่งที่นอนใช้ไม่ได้เลยพังหมดเลย
มีตู้เย็นสีขาวอยู่ตู้เดียว

ลองคิดภาพว่าห้องเนี่ยมันสกปรกมากเลย

ที่สะอาดขาวสะอาดอยู่อันเดียว
เปล่งแสงออร่าให้ป้านิ่มแบบโห ใช่

ก็เลยเดินทางไปหาคุณยายข้างบอกว่า
ขอยืมตู้เย็นได้ไหม

ก็กันเองเห็นว่าช่วยเหลือกันมา

ก็เอากระบะไปกระบะตอนเดียว
มีคุณลุงขับมีแม่นั่งหน้า

เขาอาจจะไม่มีวิธีการในการขนตู้เย็น
แทนที่จะตั้งมา อืม ก็นอนมา นอนมา อืม อ๋อนอนมา
ระหว่างที่ขับมาเนี่ยนะครับ

ก็จะดูก็จะมุงดูกัน

เขาบอกอ้าวนึกว่าโรงศพคือมันเหมือนโรงศพจริง
บอกเออเฮ้ยเพิ่งสังเกตมันเหมือนโรงศพจริงพอแกพูดอย่างนี้ก็รู้สึกแบบชักจะใจไม่ดี

ตอนไปเอาสามคนยกขึ้นตอนยกลงสามคนยกลงไม่ได้

เขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันหนัก
เพราะปกติตอนยกขึ้นก็ไม่เห็นมีปัญหา
ก็เอาเข้าไปตั้งไว้หลังร้าน

ตีหนึ่งบ้างตีสองบ้างแล้วแต่ลูกค้า
แม่ก็จะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ป้านิ่มเนี่ย

บ้านเช่าก็อยู่ไม่ไกลประมาณสักขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปสักประมาณห้านาที

ก็จะมีญาติพี่น้องของแกอยู่ด้วยนะครับ

บอกเฮ้ยไปดูดิหลังร้านมีอะไร

ปกติเนี่ยตู้เย็นสมัยก่อนเวลาเปิดปุ๊บ

ไม่มีความเย็นก็เลยไปดูที่สาย

แต่ก็คิดว่าไอ้เสียงที่ได้ยินตึ้งเนี่ย

หลังจากที่ปิดร้านเสร็จประมาณตีสาม

ก็ตกใจตื่นด้วยความตกใจใช่ไหมครับ

เห็นแก้วน้ำวางอยู่บนหลังตู้เย็น

พร้อมกับของไหว้

เฮ้ยใครเอามาเอามาไหว้อะ

ฉันเองอะเอามาไหว้

เจ๊เป็นคนบอกว่าให้เอามาไหว้ครับ

เสิร์ฟบีนะฝันว่า ก็

ผอมแล้วเดินมาสะกิด

ฟังเจ๊บอกอ๋อสงสัยลุง

เด็กมันก็เริ่มแบบรู้สึกใจคอไม่ดี

เหมือนคนตบที่หน้าขาตัวเอง

จากหลังร้านตอนประมาณตีสาม

แสงสว่างเนี่ยมันจะยังไม่เกือบจะถึง

เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง

มือจับตู้เย็นอย่างเงี้ย
แล้วก็ชะโงกหน้ามองเงี้ย

แล้วก็ชะโงกหน้ามองเนี้ย

หนูทั้งสองคนไม่นอนที่ร้านแล้วนะ
หลังจากนี้หนูจะไปนอนที่บ้านเพื่อน
แต่หนูจะมาทำจนปิดร้าน

แม่บอกได้ไม่เป็นไรนะครับ

งั้นเดี๋ยวฉันนอนเฝ้าเองก็ได้

วันนั้นตีสองปิดร้านนะครับ

ร้านเนี่ยคนจะเยอะขายดี
แต่ตั้งแต่มีตู้เย็นเนี่ยเข้ามา

เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลย
แกบอกว่าเราเพิ่งมาอยู่ไม่นาน
เรายังไม่ได้รู้รอบของช่วงฤดูกาลเลย
บางทีเนี่ยชาวประมงชาวเรือเนี่ย
เขาอาจจะมีรอบที่เขายังไปเก็บเอ่อ

คนก็เลยมาน้อยคิดมากเกินไปหรือเปล่า
โอ้โห มองโลกในแง่ดีกว่าคุณแม่อีกนะเนี่ย

นิ่มก็บอกว่าแน่ใจนะว่าจะนอน

บอกไม่เป็นไรหรอกกลัวของหาย

แกก็เปิดไฟนีออนที่ร้านเอาไว้เลย
เปิดสว่างทางเดินเปิดสว่าง

แม้กระทั่งในห้องนอนก็เปิดไฟนีออนสว่างเลย นะครับ ครับ

เราจะเห็นเตียงนอนเป็นหัวเตียงอยู่ขวามือเรา

ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างมีแต่ช่องลม
แล้วตรงหัวเตียงเนี่ยจะมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่ง
เป็นเตียงขนาดประมาณสามฟุต นะครับเตียงเล็กๆนะครับ
แม่ก็หลังจากที่สับกรแล้ว
แกก็ลงไปนอนนอนเล่นไปเล่นมาหลับ
จำได้ว่าตอนนั้นแกรู้สึกว่าหนาว

นอนตะแคงขวาก็คือหันหน้าไปที่ผนัง

คิดว่าจะมาเบาพัดลม
ก็เลยพลิกตัวกลับด้านซ้ายมาพัดลม

หน้าท้องครับ ชนเข้ากับร่างร่างร่างหนึ่ง

แบบท้องเนี่ยติดกับใครสักคนหนึ่งอยู่

แม่บอกว่าเป็นผู้หญิงผมยาวปะบ่า

แขนกุดแล้วก็เป็นแขนเขาสีขาวเลย

แม่เนี่ยรู้ทันทีเลยว่าเนี่ยไม่ใช่คน

ร่างของผู้หญิงคนนี้ ดันแกอยู่

ทีนี้แม่ก็ตกใจ ผู้หญิงคนนี้พูดว่า เห็นแล้วอะ ไม่คิดจะชวน

เขากระโดดข้ามไปด้านหลังแม่

แม่พยายามเหลียวขวาเนี่ยดูเนี่ย

แต่ตอนนี้เนื้อแนบเนื้อติดเลยนะฮะ

ชนแบบถึงถึงขาเลยครับ

แล้วก็สะบัดแล้วพูดว่าก็ห่มสิ

ผืนเดียวกันกับบางสิ่งบางอย่าง

พูดต่อนะครับ

แล้วเนี่ย ไม่กลัวเหรอ?

ก็ให้เลขสิ เฮ้ย เออ

สอดเข้าที่ซอกคอ

สอดเข้ามาอย่างนี้นะครับ
เอามืออ้อม มาจับที่บ่าขวาคิดภาพว่า ตอนตะแคงซ้ายตานี่มองมองแต่ประตู
แล้วมือจับอย่างนี้มือจับนะครับล็อกเหมือนจะล็อกคอแต่ไม่ได้ล็อกคอ
จับบ่าไว้ แล้วเขาก็พูดว่าได้สิเดี๋ยวจะให้หนักเลย
แล้วก็เอามือเนี่ยบีบหัวไหล่แม่อย่างนี้ครับ
ตอนนั้นแม่คิดในใจว่ามันไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่แล้วไม่ให้เลขแล้ว
คำว่าเลขหนักนี่ไม่มีแล้วมันไม่ใช่แล้วนี่คุกคามแล้ว
คือตอนนั้นคือแม่กลัวมากคือขนลุกทั้งตัวเลยแบบไม่ไหวแล้วอย่างนี้
คือมันอยู่ในพวังแบบสุดแล้วแม่ก็เลยท่องสวดมนต์
แม่เป็นคริสต์ วันทามารีอาวันทามารีอาวันทามารีอา
ก็คิดในใจหรือว่าผีเนี่ยจะไม่ใช่คริสต์

ก็เลยท่องพุทธ นะโมตะสะนะโมตะสะนะโมตะสะนะโมตะสะ
นึกว่าจะไป ไม่ไป
ผู้หญิงคนนี้มากระซิบติดหูเลย นะโมตัดสะสิ

วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

อยู่คนเดียวท่ามกลางเนี่ยถนนเนี่ย
หมายมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือบ้านเช่า
ไปหาป้านิ่มเออแกวิ่งหอบแห้มาเคาะประตู
ปังปังปังปังปังปังปังปังปังเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยอะไรเงี้ยบอก ป้านี่ก็เปิดประตูมีอะไรมี
ผีหลอกผีหลอกเอ้าแล้วมาได้ไงเนี่ยวิ่งมาวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยป้านิ่มบอกมาแบบนี้ไม่ได้
นะ เธอเป็นผู้หญิงเธอมาแบบนี้ไม่ได้ดึกขนาดเนี้ยเธอมาไม่ได้ไม่
ผีหลอก ก็ถามเขาไปสิว่าเขาต้องการอะไร วิ่งมาแบบนี้ไม่
เราเป็นผู้หญิงเออครั้งหน้าครั้งหลังต้องถามเขาครับแม่บอกไม่ใช่แล้ว
แบบเนี้ยใครจะไปถามชั่วโมงเนี้ยแม่ก็กลัวก็บอกเล่าให้ฟังป้านิ่มเนี่ย
ไม่เชื่อเลยนะครับเรื่องนี้ก็ ถูกเล่า นะครับถูกเล่าแต่เพื่อความสบายใจ เพื่อความสบายใจของคน โอ้โ ฮ อืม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
หลังตู้เย็น เออแกคิดแค่นั้น

ตั้งอยู่ซ้ายมือเป็นห้องน้ำ ขวามือเป็นห้องนอนสองห้อง
เป็นห้องง่ายง่ายแบบนี้ เหตุการณ์มันผ่านไปสองสัปดาห์เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็จริงอย่างที่ป้านิ่มว่านะครับ
แม่บอกว่าวันนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับทำ
เขาเรียกเตรียมของเพลินไปหน่อยประมาณสักสี่โมงเย็นแล้ว
ยังไม่ได้อาบน้ำครับก็เลยคิดว่าถ้าอย่างงั้นเนี่ย
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้านเช่า
เพื่อจะไปอาบน้ำก่อนคนเนี่ยเขามากันแล้วเตรียมร้านแล้ว
มีแต่แม่คนเดียวเนี่ยที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่ร้าน
แม่บอกว่า ไม่ได้คิดอะไรเลยก็คิดแค่ว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำเสร็จ
แต่งตัวสวยสวยเดี๋ยวกลับมาที่ร้าน อืม
แกเข้าไปอาบน้ำเสร็จนะครับประมาณสักห้าโมงกว่าก็ไม่ได้
ไม่ได้มืด ก็นุ่งกระโจมอกออกมา ก็เข้าไปในห้องนอน
ที่ในห้องนอนก็จะมีเตียงแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า
แกก็เปิดตู้เสื้อผ้าที่จะเตรียมแต่งตัวพอเปิดเสร็จปั้ง
แม่นะถึงขนาดถอยหลังพังงะเลยแล้วก็ถอยหลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

เพราะสิ่งที่เห็นน่ะคือเด็กผู้หญิง นั่งร้องไห้อยู่ในตู้เสื้อผ้า เฮ้ย นั่งคูตัวเนี่ยอยู่ใน
ก็บอกว่าหนู หนูเข้ามาในนี้ได้ไงอะหนูเข้ามาในนี้ได้ไงบอกว่าแล้วก็เด็กก็ร้องไห้ร้องไห้แม่ก็เริ่มเฮ้ยมันมันคนหรือมัน มันอะไรวะเนี่ย ทำไมมันอยู่ในตู้เสื้อผ้า ตอนเข้ามามันไม่มี เด็กก็ร้องไห้นะครับเป็นเด็กที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบเอ็ด สิบสอง ตัดผมสั้นประมาณนี้ นะครับนั่งร้องไหเออ เออครับ อืม้อยู่แล้วก็บอกบอกว่าแม่ แม่เอาหนูไปอยู่ด้วยนะ แม่เอาหนูไปอยู่ด้วยหนูไปที่ร้านกับแม่ได้นะ เออ อืม
บอกหนูจะไปทำไมที่ร้านนะลูกหนูหนูทำงานได้แม่
แต่หนูยังเด็กอยู่เลยลูกแล้วหนูมายังไงเนี่ยหนูหนูทำงานได้แม่หนูทำงานได้แม่
แม่บอกว่าหนูก็รู้ใช่ไหมว่าร้านเป็นยังไงหนูยังเด็กอยู่หนูทำไม่ได้หรอก
หนูทำอะไรก็ได้แม่หนูทำได้หนูเสียมาแล้ว แม่ได้ยินหนูเสียมาแล้ว คือเสียอะไรมาแล้ว แม่ก็ตอนนั้นก็เสียอะไรมาแล้วแม่เราบอกเอาอย่างนี้ลูก อา เออ ครับ
ลูกออกมาจากตู้ก่อน หนูเข้าไปทำอะไรในนั้นเด็กก็เดินร้องไห้มานะครับ
แม่ผมยังนั่งอยู่ที่ที่ที่เตียงนะ เด็กก็มาด้วยความเป็นแม่ อืม
เห็นเด็กนะครับแกก็ปลอบใจเด็กเนี่ยมานั่งคุกเข่าอยู่ข้าง
ครับ แกก็ปลอบใจแกก็นั่งอยู่แกก็ให้เด็กก้มหน้าอย่างเงี้ย
แล้วก็ลูบหัวไม่ต้องร้องไห้นะหนู
ไม่ต้องร้องไห้นะลูกถ้าเกิดลูกอยากจะมาอยู่กับแม่ก็มาได้นะลูก
ลูกอยากจะไปทำที่ร้านก็ตามไปได้นะลูก
เดี๋ยวแม่เอาอย่างนี้ไม่ต้องร้องไห้ใจเย็น
เดี๋ยวแม่ขอแต่งตัวก่อนนะลูก
เดี๋ยวเราไปร้านด้วยกัน พอแม่บอกจะบอกว่าขอแต่งตัวก่อนก็จะลุก ครับ
อืมพอจะลุกปุ๊บมันขืน ก็คือ อ่า เกร็งเหมือนเกร็งตัวไว้
เก่งไม่ให้ลุก จะลุกอีกทีนึงก็กดไว้ ไม่ลุกไม่ให้ลุก เออ
แล้วจากที่ร้องไห้อยู่หยุดร้อง มือแม่แม่คิดในใจแล้วว่า เฮ้ย อืม
มันไม่ใช่แล้ว ลูกปล่อยแม่ลูก ลูกปล่อยแม่เดี๋ยวแม่แต่งตัวก่อนนะลูก
คือใจดีสู้เสือไงอืมมันก็หยุดแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาอืม
แล้วพูดว่าแล้วของกูอะมึงจะไม่คืนเหรอ เฮ้ย
จากนั้นอ้าปากแม่บอกว่าทันทีที่เห็นปากเนี่ย
คือกลายเป็นฟันเนี่ยเป็นซี่ซี่ซี่ซี่อะ
แล้วกัดเข้ามาที่แขนซ้ายแม่กัดกึ๊กเลยฮะ
แล้วกดอย่างเงี้ยแล้วพยายามจะลากแม่เข้าตู้เสื้อผ้า เฮ้ย
แม่ตกใจมากเลยครับพยายามดึงดึงดึงดึงก็ลาก
ก็ลากกัดแบบแล้วแม่ก็ดึงดึงทำอะไรทำอะไรเงี้ย
ก็พยายามจะดึงเข้าตู้เสื้อผ้าให้ได้จังหวะนั้นอะคือแม่พยายามร้อง
ร้องให้คนช่วยแต่เสียงมันไม่มีมันไม่มีเสียงคือพยายามร้อง
ตาเนี่ยมองไปที่ประตูห้องข้างนอกคือเห็นตู้เย็นเนี่ยเห็นเจ้าแม่กวนอิม
คือเป้าเนี่ยคือคิดในใจว่าเนี่ยเจ้าแม่กวนอิม
คือเป็นทางรอดทางเดียวที่จะรอดได้ตอนนี้ยัง ไงก็ตามแต่เนี่ย อืมอืม
ต้องไปให้ถึงเจ้าแม่กวนอิมให้ได้ นะครับก็ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาจนดึงจนสุดแรงเกิดครับ ครับ
สุดท้ายเนี่ยกระชากตัวเองหลุดเนี่ยตัวเองเนี่ยกระแทกเข้ากับตู้เย็น ปั้ง
แต่ว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยไม่ล้ม ก็ตั้งสติได้นะครับ
วิ่งออกมาข้างนอกแล้วร้องหาหาให้คนช่วยพอดีมันมีป้าแถวนั้นอยู่
บอกลูกหนูเป็นไรหนูเป็นไรลูกหนูโดนผีกัดหนูโดนผีกัดผีกัดหนู
อะไรกัดลูก หมาเหรอลูกไม่ใช่ผีผีกัดเด็กผีกัดเนี้ย
แล้วเขาก็เอาให้ดูเห็นเป็นเป็นรอยกัดเลยนะฮะ อ่า
เขาก็มองกันเอ้ยใครกัดอะ คนคนกัดคือเขาพูดไม่รู้เรื่องนะ
จับใจความไม่ได้ก็ไปทำแผลก่อนไปทำแผลก่อน

แล้วก็พันแผลแล้วก็กลับมาที่ร้าน
เล่าเรื่องนี้ ให้ทุกคนฟังเป็นที่โจทย์จันทร์กันมากเลย
แม่บอกแม่ตอนที่แม่เล่าให้ผมฟังบอกว่าเชื่อไหม
ว่าเรื่องเนี้ยเล่าไปก็จะไม่มีใครเชื่อ อ่า
เพราะมันเหลือเชื่อ ใน คนคนที่ฟังอยู่ มันเหลือเชื่อ มาก
ผมว่าเป็นใครใครฟังอยู่ก็เหลือเชื่อ เออ เหลือเชื่อ
แม่น่ะสาบานเลยว่าเนี่ยคือเรื่องจริงของในชีวิตแม่เลย
แม่ถึงเล่าให้หนูฟังอืมป้านิ่มก็ไม่เชื่ออืม
ไม่มีใครเชื่อครับแต่เด็กบางคนก็เชื่ออืม
นิ่มก็เลยบอกว่าเอางี้เพื่อความสบายใจ อืม
ของทุกคนเดี๋ยวจะเอาตู้เย็นไปคืน อืม
วันที่เอาไปคืนนะครับห้องของลุงมีเนี่ยคือเก็บเรียบแล้ว
เหลือแต่ห้องของคุณยายก็เอาตู้เย็นมาคืนก็เอามาคืนที่ห้องคุณยายแล้วกัน
ก็บอกว่าก็ได้ก็เอามาคืนนะ
ก็ไหนก็มาแล้วเอาออกมาคืนก็ไหว้ลุงมีเขาซะหน่อยแล้วกัน
ก็ไปข้างหลังบ้านครับที่หลังบ้านเนี่ยเขาจะมีโต๊ะโต๊ะ
แล้วก็จะไหว้รูปคนตายหลายรูป
ประมาณหกเจ็ดรูป อืม รูปของลุงมีก็ตั้งอยู่อืม
มีรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้ย
ผมยาวปะบ่าผิวขาวใส่เสื้อสีส้ม เฮ้ย
ครับ และอีกรูปหนึ่งคือรูปของเด็ก
ผมสั้น แม่จำได้เลย ครับ อืม
ถามว่านี่คือใครสองคนนี้คือเมียกับลูกของลุงมี
แกเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ อ่า
ลุงมีเนี่ยจากเป็นคนขยันขันแข็งเนี่ย

แกก็เลยมาติดเหล้า อ๋อ แกก็เลยติดเหล้า
ทิ้งตัวเองตอมใจไม่ทำมาหากินอีกหลายปี
แม่ก็จุดทูบไหว้หนึ่งดอกแล้วก็บอกลุงมีว่า
เอาของมาคืนให้แล้วนะ ไม่ต้องตามแล้ว
หลังจากนั้นก็กลับมาทำที่ร้าน
ร้านก็ทำไปได้เรื่อยประมาณอีกสองปี
ก็เลิกกิจการกันไปนะครับ

เท่านี้ครับผม สุด คุณแม่สุดอะ คือ
คุณแม่มีวิธีการคิดที่ผมว่า
คนอย่างเราในช่วงอายุ
แบบที่คุณแม่ของคุณกรเป็นนะตอนนั้นเนี่ย

เอาวะเราได้ต้องหาประโยชน์กับการมองเห็นผีสิวะ

ต่อรองกับผีเลย ขอหวยกับผีเลย ต่อรองเลยถ้าเจอขอเลย
แล้วก็ได้ แล้วก็เอามีการแลกเปลี่ยนกัน ได้

กลายเป็นว่าการเห็นผีของคุณแม่เนี่ย
มันแยกแยะไม่ออกแล้วนะว่าอันไหนผีอันไหนคน
ถ้าเจอแบบตรงจริงถ้าเขามาแบบมันไม่ผิดรูปผิดร่าง

ถูกไหมเหมือนกับที่คุณแม่เจอน้องผู้หญิง

ผลสุดท้ายพอมารู้จริงว่าอ๋อเขาไม่ใช่คน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่เจอ

เจอเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายนี่ถูกสะกดเอาไว้

เพื่อที่จะมาเรียกร้องให้เอาของเนี่ยกลับไปคืนที่เดิม

คือถ้าตอนนั้นป้านิ่ม
ซื้อมาผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา

ถ้ายืมได้ ขอ ได้ นัก ธุรกิจ

นั่นคือผมว่าถ้า

กับญาติของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว

เพื่อเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน

กลายเป็นว่าเอาผีกลับมาด้วย

คือคนไม่ไม่เชื่อก็จะไม่เจอ

กับเรื่องที่ที่เราได้ฟังกันมากันมา

กลับไปหาต้นทางของไอ้ตู้เย็นอันนี้

เพราะว่าเป็นตู้เย็นที่ถูกเอาศพ
ฆ่าหันศพเนี่ยเอาไปยัดเอาไว้
แล้วพอเขาเคลียร์ขดงคดีเสร็จปุ๊บ

พอขายออกแล้วก็มีร้านไปรับซื้อมา
แล้วก็มาตั้งขายในราคาที่ถูก
จนกลายเป็นตำนานเรื่องของตู้เย็นมือสอง นะครับ

แต่ดูเหมือนว่าตู้เย็นตู้นี้
มันน่าจะเป็นตู้เย็นที่ถูกซื้อมาทีหลัง
แล้วก็น่าจะเป็นตู้เย็นที่เขาน่าจะหวง

คุณแม่เป็นคนสู้ผี

ขอบคุณคุณแม่ด้วยที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน ครับ
ขอบคุณคุณ กรณ์นะครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณมากครับพี่ แจ๊คครับ สวัสดีครับ

ใครที่มีประสบการณ์ระทึกขวัญสยองขวัญแบบนี้
อย่าเก็บความสยองขวัญของคุณไว้คนเดียวนะครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการที่
เราคงจะได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์สยองขวัญกันแบบนี้ครับ
และสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
กลับมาพบกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป

ได้ไม่พลาดรายการดีแบบนี้ครับ
และครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
วันนี้พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบคุณนะครับคุณกรณ์ครับ ครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการ
สถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ